แล้วก็โสดด้วยเข้าเลขสี่แล้ว

เป็นความโสดที่มันปังมากเลยค่ะ

พอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบ
ที่นั่งทำตาปิบแลโสดให้ผู้ชายเขาเสียดายเล่น

คริสในวัยสี่สิบสามปีบริบูรณ์ค่ะ
บอกเลยว่าสวยสะพังหุ่นเป๊ะปังมาก

คริสเนี่ยผันตัวไปเป็นผู้บริหารค่ายเพลงด้วย

แล้วด้วยความโสดไงไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหน

เออนะครับสร้างบ้านหลังใหม่ที่เขาใหญ่ค่ะ
ก่อนหน้านี้คริสนั้นก็เพิ่งทำบ้านที่หัวหินไปแล้ว

อุ๊ยไปจับจองพื้นที่ซะหน่อยสิ
เผื่อเอาไว้ทำบ้านพักตะอากาศส่วนตัว
ความเก๋ก็คือเดือนหน้าพฤศจิกายนค่ะลมหนาวมาแล้วไง
คิดเลยต้องแบบว่าเร่งทำบ้านให้เสร็จนะ
นัดแน็กช่างมาแปดทีมพี่แจ๊คแปดทีมมาลงบ้านนี้บ้านเดียว
คาดว่าเสร็จทันให้กลุ่มเพื่อนไปพักผ่อนแน่นอน
แล้วก็คริสต์นะคะยืนยันว่าบ้านหลังนี้มูลค่าไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยล้านค่ะ
แหมพวกพี่ก็พาดข่าวหัวเซเวอร์เลยเออนะคะสาวคริสเนี่ยบอกว่าราคาบ้านกำลังดี
เหมาะกับสาวโสดสวยปังในวัยสี่สิบต้นๆไปฟังเสียงเธอกันหน่อยค่ะ
ใครเขียนร้อยล้านเดี๋ยวไม่แม่แคปมาเนี่ยวันที่สี่ไปหัวหินวันที่หกไปเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
พลอยก็ดุไปนิดนึงบอกว่าจะตากอากาศไปถึงไหน น้องยังไม่ได้ไปค่ะเดี๋ยวน้องก็ไปรอไปตอนเสร็จเลย ค่ะ โอ้น้องสาวแซวจะตากอากาศไปถึงไหน
ป่านนี้ยังไม่แห้งอีกเหรอ หัวหินก็ตากเขาใหญ่ก็ตากอีกนะคะ ความสุขส่วนตัวคุณผู้ชมค่ะ ซึมซับบรรยากาศไม่ใช่ว่าตากผ้าแล้วมันจะแห้ง